ลูกของพ่อบีมกับแม่ออยนะคะต้องบอกว่าวันเกิดแล้วค่ะ

คือเอาจริงพอวันเกิดเนี่ยเด็กก็อยากจะเป่าเค้กใช่ไหมคะ
แต่ปรากฏว่าน้องทีน้องพีเขาไม่อยากเป่า
งานนี้นะคะพ่อแม่จะทำยังไงล่ะ

เอาล่ะไม่ไม่ไม่โถลูก

บ้านนี้ครบรอบสี่ขวบแล้วนะคะ
พ่อบินกับแม่ออยเลยขอทุ่มสุดตัวค่ะ

แต่พี่ชายคนโตของบ้านตามภาพที่เห็นเลยค่ะ

ก็ไม่ยอมเป่าเป่าหน่อยลูกนะคะ

ออยก็โพสต์เหมือนเป็นข้อคิดหรือว่าสอนลูกเผื่อโตขึ้น
วันไหนที่หุดหงิดอารมณ์ไม่ดีก็อยากจะให้ลูกกลับมาดูโพสต์นี้นะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะเจอแม่ออยกับพ่อบีมค่ะ
ทั้งคู่ก็ได้ชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นให้เราฟังว่า
เสียดายถ้าเขาจะไม่ได้เป่าเทียนวันเกิดนะคะ
เพราะว่าตั้งใจที่จะจัดให้เป็นความทรงจำที่ดีของลูก
ก็นั่งเกลี้ยกล่อมแบบว่าโอ้โหลูกตั้งนานเนี่ยแหละค่ะ
แต่ก็ไม่ยอมเป่าน่าจะเป็นอารมณ์ที่ไม่ดีอยู่แล้วนะคะ
และด้วยความเป็นเด็กนะคะน่าจะเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองค่ะ
แต่ท้ายที่สุดนะคะเหตุการณ์นี้ก็ผ่านไปด้วยดีค่ะ

คือรู้ว่าแบบตอนนี้ตัวเองต้องการอะไร

ถ้าสมมติปีนี้เขาจะไม่ได้เป่าเทียนวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็อุตส่าห์มาจัดร้านสวยอะไรอย่างนี้

จริงคุณแม่จำแหละลูกมันจำไม่ได้หรอก

พ่อฟิล์มก็รอหรือจะมีลูกอีกสองคนไหม

อันนี้แซวเล่นนะคะฟังลูกชายจบอย่างแฮปปี้ไปแล้วนะคะ

ตอนนี้น้องแฝดเนี่ยพัฒนาการดีขึ้นนะคะ

แข็งแรงแล้วอึดอดทนกว่าลูกชายอีก

ล่าสุดนะคะสองสาวทำงานได้แล้วนะคะ